เรื่องที่จะพาไปดูเขาบอกว่านี่ค่ะ
ชาวบ้านที่จังหวัดพยาวนะ

เขาไปเจอกับวัตถุประหลาดที่คล้ายกับ
อำพันธ์ทะเลหรืออ้วกวาน

เจอที่ไหนยังไงไปหาคำตอบกันค่ะ

พยาว แต่ปกติไอ้อ้วกวานอำพันทะเล

จะเจอกันที่ชายหาด

ผู้สื่อข่าวในจังหวัดพยาวได้รับการเปิดเผย
จากชาวบ้านในตำบลท่าวังทอง

เก็บวัตถุบางอย่างที่คล้ายกับ
อำพันธ์ทะเลหรืออ้วกวานได้อะ
ลูกชายเก็บมาจากชายหาดคุณ
แล้วเก็บมาจากชายหาดที่จังหวัด

ใช่แล้วก็นำมาเก็บไว้ที่บ้าน
เป็นเวลาหนึ่งปีได้แล้ว

เขาบอกเคยมีคนมาให้ราคา

หลักห้าหมื่นหลักหมื่นหลักหมื่นหลักหมื่น
เขาก็เลยต้องการพิสูจน์ว่ามันจริงหรือเปล่า
แล้วถ้าจริงมันเป็นอยู่ในเกรดไหน

หากว่าใครมีราคาดีให้

เป็นวัตถุแบบนี้คุณดูนะก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้นะขนาด

ผู้สื่อข่าวในจังหวัดพยาวก็เลยลองใช้นิ้วจิ้ม
เพราะว่าถ้าอ้วกวานหรืออำพันธ์ทะเลจริงมันจะมีความหยุ่นนิดนึงใช่ไหม
จิ้มแล้วก็ดมดูยังไงปรากฏว่ามีกลิ่นคาวจริง
แล้วก็ใช้ไฟค่ะคุณวิธีพิสูจน์อีกอย่างที่เขาทำกันก็คือ
ปรากฏว่ามีน้ำหยดไหลออกมาเหมือนเทียนไขหรือน้ำมันจริงด้วย
แล้วถ้าหากว่าเป็นอำพันธ์ทะเลจริง
เขาบอกเลยว่าเดี๋ยวจะเอามาขายในราคาที่มันเหมาะสม
ทีนี้ลูกสาวเจ้าของคนที่เก็บได้เนี่ยนะเจ้าของคนที่เป็นเจ้าของวัตถุเนี่ยนะ
เขาลองค้นหาข้อมูลตามอินเตอร์เน็ตค่ะ
เขาก็เลยรู้ว่าเจ้าอ้วกวานหรืออำพันธ์ทะเลเป็นสารที่มาจากการสำรอก

ก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนก้อนไขมันคล้ายกับขี้พึ่งนั่นเอง
จริงแล้วมันมีหลายเฉดสีนะคุณ
ตั้งแต่สีเทาไปจนถึงสีดำหรือว่าสีโทนอ่อน
ส้มสีขาวสีคล้ายหินอ่อนแบบนี้
สามารถเกิดขึ้นได้สามารถมีหลายสี
ซึ่งของตัวเขาลักษณะก็คือสีคล้ายกับหินอ่อน
มีลักษณะที่มีสีแบบนี้จริง
แล้วถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นอำพันธ์ทะเลหรือว่าอ้วกวางจริง
เขายินดีนะที่จะขายให้กับผู้ที่สนใจนะคะ
แต่ว่าเอาจริงก็ต้องตรวจสอบก่อนแหละ
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามันมีหลายเกรดหลายราคา
แต่ก็แล้วแต่ความสะดวกใจหรือใครอยากจะติดต่อไปขอซื้อเลย

เพราะว่ามันก็แล้วแต่ถ้าสะดวกทั้งคนซื้อคนขายมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
อ้วกวานอำพันธ์ทะเลนี่ช่างมีค่าแท้

คุณช่างเปรียบเทียบ
คุณก็ ไม่คุณไม่ต้องอ้วกคุณยังไม่ได้มีค่าเท่าอำพันทะเลเลยค่ะคุณ
คุณขำคุณขำ คุณเกิดไปเป็นวานสิคะ เออดีเหมือนกัน
ถ้าผมเป็นวานผมคงเกยตื้นได้ ใช่